ไทยรัฐถ่ายทอดด้วยเมื่อวาน ครับ
ก็เป็นเกมนัดที่สองของรอบที่สองนะครับ
ไทยเจอกับฮ่องกงก็เอาชนะไปได้แบบไม่เหนื่อยนะครับ
ซึ่งเกมสำคัญก็คือวันนี้นะครับ
เจอกับจีนถือเป็นการแย่งตำแหน่งแชมป์กลุ่มนะครับ

ผลงานของวอเล็กบอลยุวชนหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ทีมไทยเหนือกว่านะครับชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก
แมชนี้ประภัสสรกองอุดมผู้เล่นบีหลังทำคะแนนสูงสุดเป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับ
ด้วยการทำไป สิบเจ็ด คะแนน คุณจรัญเนียมทัพทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ยอมรับว่าไทยยังมีปัญหาเรื่องการผ่อนเกมในบางช่วง
หากจะเอาชนะจีนให้ได้ในวันนี้นะครับต้องมีสมาธิมากกว่านี้ครับ
แต่ถ้าเอาตามที่ลงมาเนี่ยเราก็มีข้อมูลอยู่ เราก็มีข้อมูลที่จะเล่นกับเขาอยู่
แล้วถามว่าเกมออกมาเนี่ยก็ยังก็ยังเชื่อมั่นในคำเดิม
พี่ว่าเด็กเราคงเล่นสนุก
ถ้าเล่นเด็กเราเล่นได้เต็มที่คงสนุก

โปรแกรมวันนี้ไทยจะพบกับจีนเจ้าภาพนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีเป็นต้นไป

ซึ่งก่อนเกมแมชนี้นะครับทิชากรบุญเลิศ
บอลเร็วของทีมชาติไทยก็บอกว่าไม่กลัวจีน

ทำให้ฟอร์มการเล่นอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานลงไป
แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมรวมทั้งตัวเธอเนี่ยเล่นได้เต็มที่แล้วก็มั่นใจ